คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อจากวิกหมอชิดค่ะ
เกย์กันหรือเปล่าและอีกหนึ่งประเด็นค่ะแชปเนี่ยโดนเมาส์ว่าฉกชิงชิงจากนัทอติรุธที่โพสต์เศร้าเราสองสามคนตกลงเรื่องจริงมันเป็นยังไงใครเป็นตัวจริงใครเป็นตัวหลอกไปฟังกันค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกันสนิทกันเพราะว่าถ่ายละครด้วยกันแล้วก็สนิทกัน
แล้ววันนั้นน้องเขาชวนไปงานรับปริญญาแล้วก็ไป
ไม่มีอะไรเนาะ อะตอนนี้ก็โสดด้วย ไม่มีอะไร

ลุยสนิทกันมากหลายคนมองว่าเป็นคู่กันหรือเปล่าคะ

เล่นกุ้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นเพื่อนกันล่าสุดมีไปดูที่ที่จะจัดงาน
ก็ขับไปกันสองคนไปเลยพัทยาไปหน่อย
ก็ไปดูกันสองคนแล้วก็ไปกินข้าวบนภูเขาไปอะไรอย่างนี้

เป็นผงเป็นข่าวทันทีเลยนะดาราต้องระวังตัวด้วย